คุณผู้ชมครับไปที่เพชรบูรณ์กันหน่อยแหม

คนขับรถบรรทุกสิบแปดล้อคันนี้

แล้วขู่ว่าถ้าใครเข้ามาใกล้ผมฟันนะ

ใครเดินมาใกล้ประตูผมฟัน แล้วคุณจะฟันเรื่องอะไรครับผม ผมผมไม่ได้ฟันเรื่องอะไรหรอกผมอยากจะถามว่า
เขาเดินมาหาผมเพื่ออะไร

อ่อสวัสดีค่ะ
จริง ขึ้นรถไหนอะ คันนี้ก็ขึ้นคันนี้เลย
ใส่เสื้อก่อน ให้ผมใส่เสื้อก่อน เอาเสื้อผมอยู่บนรถ

กว่าจะจับได้เหนื่อยกันทุกฝ่ายแล้วครับคุณผู้ชม
เขาจะฟันทั้งตำรวจจะฟันทั้งคนที่ไปถ่ายภาพเขาอะไรแบบนี้
เขาขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อมา
เมามาครับขับสายไปสายมาบนถนนสายสระบุรีลมศักดิ์อยู่เพชรบูรณ์นั่นแหละครับ
ตำรวจก็เห็นสกัดจับกันเป็นจุด

ที่เขาทำงานอยู่มาช่วยคุยเกลี้ยกล่อมกันหน่อย

อ่า ครับ ที่เห็นลงจากรถเนี่ยเพราะเท่าแก่มา อ่ามาคุยจนยอมลงมาจากรถ
แต่อย่างที่เห็นคือไม่สิ้นฤทธิ์โวยวายขัดขืนไม่ยอมจะไปต่อยตำรวจอะไรแบบนี้
สุดท้ายท่านตำรวจกู้ภัยก็ต้องพากันตะคุบตัวกดลงกับพื้นเอามือไพร่หลังนะฮะ
แล้วก็อะขึ้นไปกระบะนะฮะไปโรงพักอาการเขาบอกว่าก็คงเมามาแหละ
ทิ้งท้ายเอาให้ดังสนั่นไปเลยนะนะไปถึงไปเป่าซะหน่อย
มาเท่าไหร่ล่ะหนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เกินไปเยอะแล้วฮะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาเมาแล้วขับและทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน
เพราะว่าเขาได้ต่อยตำรวจไปแล้วด้วยนะฮะโดนไปสองข้อหาเต็มๆนะครับ ครับ